ไล่ยิงขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็ไล่ยิงรถอีกคันนึงอะค่ะจนคนขี่รถจักรยานยนต์
โอ้โหรถเสียหลักล้มแล้วก็คนที่อยู่ในรถกระบะก็ถูกยิงไปด้วยนะคะ
ตำรวจสภหัดใหญ่จังหวัดสงขลาลงพื้นที่ไปตรวจสอบเนี่ยค่ะ
คนในพื้นที่บอกงงมากอยู่ดีก็มีเหตุการณ์ไล่ยิงกันแบบนี้

รถจักรยานยนต์ล้มอยู่กลางถนน
เสียชีวิตคาที่นะคะเพราะว่ารถจักรยานยนต์คันนี้ถูกรถชน
แล้วคุณผู้ชมคะในปากของผู้ตายเนี่ยค่ะ เขาอมกระสุนปืนเอาไว้อะ
อืม อมกระสุนปืนเก้ามอมออยู่นัดหนึ่งในปากค่ะ
ผู้ตายคือนายชัยธวัฒน์ทองขจรอายุยี่สิบหกปีหรือเต้ยนะคะ
ข้างศพมีปืนเก้ามอมอตกอยู่ ในกระเป๋าของผู้ตายมีผ้าอ้อมเด็ก
เป็นพ่ออ้อมเด็กอ่อนนะคะ แล้วก็มีโทรศัพท์มือถือสองเครื่อง
ใกล้กันมีรถกระบะเป็นรถคู่กรณีนะคะ
นู่นพุ่งตกลงไปในแปลงแตงโมห่างจากศพไปห้าเมตร
สภาพรถคือกระจกด้านขวานี่ค่ะมีรูถูกยิงหนึ่งรู
ล้อหน้าด้านซ้ายและด้านขวายางแตกทั้งสองล้อเลยนะคะ
ในรถกระบะมีคนถูกยิงได้รับบาดเจ็บสองคนค่ะ
คือในศักดิ์ประกอบสุขอายุห้าสิบเจ็ดปีถูกยิงเขาที่แขนขวา
เด็กหญิงณปนันประกอบสุขอายุสิบเอ็ดปีหรือน้องแก้มเป็นหลานสาว
ถูกกระสุนเฉียวเข้าที่แก้มซ้าย แล้วก็กระสุนเจาะหายปลาร้าด้านขวา
นี่ค่ะโอ้โหเจ็บทั้งคู่หน่วยกู้ชีพต้องส่งโรงพยาบาลหัดใหญ่นะคะ
แต่ว่าเบื้องต้นอาการปลอดภัยแล้วทั้งคุณตาและหลานสาวที่อยู่ในรถกระบะนะคะ
ทีนี้ค่ะก็ไปไล่ดูเส้นทางที่คนขี่รถจักรยานยนต์
ไล่ยิงรถกระบะคันนี้มาเนี่ยนะคะเป็นกิโลนะคะ
มีปลอกกระสุนปืนเก้ามอมอตกอยู่เป็นช่วงอะค่ะห้าปลอก
มาถึงจุดเกิดเหตุตรงนี้คือเหมือนกับว่าไล่ยิงมาเรื่อยเป็นกิโลอะค่ะ
ในศักดิ์คนขับรถกระบะบอกว่าก่อนเกิดเหตุเขาอยู่ในสวน
ของกำลังจะกลับบ้านแล้วก็หลานสาวก็อยู่ด้วย
อยู่ดีผู้ตายเขาขี่รถจักรยานยนต์มาเบิ้ลเครื่องตรงหน้าสวน
ยิงปืนขึ้นฟ้าไปนัดหนึ่ง ในศักดิ์ก็เลยบอกว่าอะ
ก็รอให้ขี่รถจักรยานยนต์ผ่านไปก่อนก็แล้วกันค่อยกลับ
ไม่รู้เป็นใครอยู่ดีมาเบิ้ลเครื่องยิงปืนขึ้นฟ้า
พอเห็นว่าขี่รถจักรยานยนต์ออกไปแล้ว
ก็เลยชวนหลานสาวขึ้นรถกระบะแล้วก็ขับออกไป
แต่สักพักหนึ่งอยู่ดีผู้ตายคนนี้ขี่รถจักรยานยนต์

ด้านลูกสาวของในศักดิ์คนขับรถกระบะค่ะ
ก็เป็นแม่ของน้องแก้มที่ได้รับบาดเจ็บนะคะ

สาวอ้อมใจสุขพงศ์อายุสามสิบสามปี
บอกว่าพ่อเพิ่งมาสร้างบ้านหลังใหม่
แล้วก็ทำสวนอยู่ในพื้นที่หมู่สี่ตรงนี้
ประมาณสักตั้งแต่ตอนปีใหม่อะค่ะ

ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสักกิโลหนึ่งได้นะคะ
ทุกวันก็จะมาที่สวน
เช้าเย็นเก็บพืชผักที่ปลูกไว้
น้องแก้มก็ติดรถมาด้วยตลอด
พ่อเป็นคนใจเย็นไม่เคยมีเรื่องอะไรกับใครเลย
โดยเฉพาะผู้ตายเนี่ยไม่รู้จักเลยนะคะ
เขายืนยันว่าไม่รู้จักจริง
ทางฝั่งแม่ของผู้ตาย
คุณแม่ประทีบขุนราชพักดีอายุห้าสิบปี
บอกว่าก็ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
ก็ไม่รู้ว่าลูกไปมีปัญหาอะไรกันกับใครลูกชายเพิ่งกลับมาจากจังหวัดพัทลุง
อยู่บ้านได้สามวันหลังจากไปดูลูกสาวที่เพิ่งคลอดได้สิบห้าวัน
แม่ของผู้ตายก็บอกว่าตัวลูกชายแม่ กับตัวตาหลานที่อยู่ในรถกระบะ
ก็ไม่ได้รู้จักกันนะ ไม่รู้จักกันจริง
แค่อยู่หมู่บ้านใกล้กันลูกชายอยู่หมู่หนึ่งตำบลทุ่งตำเสา
ส่วนตาหลานที่อยู่ในรถกระบะอยู่หมู่สี่ตำบลควนหลัง ครับ
ลูกชายเสพยาค่ะแม่บอกนะเสพยาแล้วก็มีอารมณ์แปรปรวนฉุนเฉียว
เคยถูกจับเรื่องของอาวุธปืนแต่ว่าชาวบ้านบอกว่า
ทั้งคู่อาจจะมีเรื่องเฉพาะหน้าอะไรกันหรือเปล่า เลยถึงขั้นโอ้โห
ผู้ตายโกรธขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงรถกระบะจนรถตัวเองเสียหลักล้ม
แล้วก็ตัวเองต้องมาเสียชีวิตเองอะ ตำรวจบอกแบบนี้นะคะ
พันธุ์ตำรวจโทชัดชัยบำรุงกรรองผู้กำกับสภ.หัดใหญ่
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยเชื่อว่ามันน่าจะมีเหตุเฉพาะหน้า
บนท้องถนนนะคะ จนมีการไล่ยิงกัน ครับ
แต่จะมีเรื่องบาดหมางอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าตอนนี้คือยังบอกไม่ได้
เดี๋ยวค่อยสอบสวนคนเจ็บแล้วก็พยานแวดล้อมเพิ่มเติมนะคะ
ตำรวจบอกว่าก็จะต้องให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
แต่ณตอนนี้คือยังหาสาเหตุไม่ได้เลยอ่า
มาขี่รถจักรยานยนต์ไล่ยิงรถกระบะแบบนี้ครับอืม